ขณะที่นาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยสรินนะคะนายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทย
ต้อนรับนักกีฬาร่มร่อนทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม สองพันสิบ
ในประเภทบินลงเป้าแม่นยำนะคะคว้ามาได้สามประเภท
ประเภทบุคคลรวมค่ะได้หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะคะ
บุคคลหญิงได้๑เหรียญทองและประเภททีมได้อีกหนึ่งเหรียญทองค่ะ
ลงเล่นรอบแปดทีมสุดท้ายพบกับไต้หวันที่พลิกล็อกชนะญี่ปุ่นมาได้ค่ะ
และสามารถชมเทปบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาเที่ยงคืนค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีค่ะ
อย่าลืมเชียร์นักสู้ชาวไทยนะคะครูตองชนนพัฒน์วิรัชชัยค่ะ
ไฟล์สำคัญการลุ้นชิงแชมป์โลกร่วมกับพงศิริมิตรสาธิตนะคะ
กลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งแล้วก็ครั้งแรกของฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยด้วยค่ะ